ในพิธีทำบุญกลางบ้านของบ้านตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา จะมีการจัดเตรียมกองทรายไว้ด้านหน้าประรำพิธี ซึ่งบนกองทรายจะมีบายสีปากชาม จัดวางไว้เป็นเครื่องบูชา เมื่อเสร็จพิธีสงฆ์แล้ว
แต่ละบ้านก็จะตักทรายนั้นกลับไปบ้านด้วย
โดยจะนำไปโรยรอบบ้านเพราะมีคติความเชื่อว่าทรายนั้นจะช่วยกั้นเขตระหว่างโลกของคนเป็นและโลกของคนตาย
ไล่สิ่งอัปมงคลเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับบ้านของตนเอง
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน